ช่วงนี้ฝนตกฮะแล้วก็ต้องระวังเรื่องการเดินทางด้วย

แล้วบอกว่าโอ้ข้างหน้าเนี่ยน้ำมันอาจจะท่วมเล็กน้อยเดี๋ยวลุยไปหน่อย ไปได้

ไปได้ไปได้แล้วไปได้ถึงไหน

มันไม่มีป้ายให้บอกเลยอะค่ะว่าตรงนี้มันคือที่ไหนอะ อยู่ตรงปลวกแดงอะค่ะ โอ้โห

คือผู้หญิงสามคนอยู่บนรถฮะ
คนหนึ่งเป็นคนขับบอกเธอข้างหน้าน้ำยังท่วมนิดเดียวอยู่เลย

ได้พอไปเรื่อยมันเริ่มขึ้นมาเรื่อย
แล้วทีนี้กลับตัวก็ไม่ได้

แล้วคุณดูสิพอออกมาข้างนอกสภาพเมื่อกี้เป็นอย่างนี้

ฝนที่ยังตกลงมาเติมน้ำอยู่นะฮะ
แล้วก็น้ำที่ท่วมแล้วรถเธอเนี่ยโอ้โห

ก็ต้องอบพยพออกมาจากรถแบบนี้นะครับ
คลิปนี้เป็นช่วงที่รถเก๋งของสามสาว

เธอก็โทรขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่ตำรวจ
เพราะว่าตอนนี้น้ำมันเข้ามาในรถหมดแล้วนะครับ
ท้ายที่สุดตำรวจนะฮะก็ประสานกู้ภัยเข้ามาช่วยเหลือได้นะฮะ
ชมช่วงที่กู้ภัยเข้ามาช่วยเหลือสามสาวออกจากรถกันนะฮะ

แล้วก็เจ้าหน้าที่บอกว่าจุดนี้มันเป็นเหมือนแอ่งกระทะคุณ

แต่รถเล็กเนี่ยไปไม่ได้นะเจ้าสาวนะครับ
เจ้าหน้าที่ต้องช่วยเหลือสามสาว
แล้วก็ส่วนรถเก่งที่ยังจมน้ำอยู่
เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ต้องเอารถมาลากขึ้นมาจากน้ำซะ

นะครับระมัดระวังกันด้วยในการขับรถลุยน้ำนะฮะ